เช่นเดียวกันกับที่อินเดียก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะที่อินเดียนะคะมีการชุมนุมกัน
ต่อต้านเรื่องของคนที่ต่างวรรณะกันนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางการอินเดียก็ได้มีการยกเลิกคำสั่ง
ห้ามออกนอกเคหาสถานในยามวิการแล้ว
เพราะว่าสามารถควบคุมเหตุจราจนได้แล้วนะคะ
แล้วก็สามารถยึดคืนคลองส่งน้ำจากผู้ประท้วงได้สำเร็จแล้วค่ะ
ทหารอินเดียสามารถยึดคลองส่งน้ำประปาคืน
จากผู้ประท้วงต่อต้านคนต่างวรรณะได้สำเร็จนะคะ
หลังผู้ประท้วงกลุ่มชาตะหลายร้อยคน
บุกเข้าไปยึดคลองส่งน้ำ
และประตูระบายน้ำทางตอนเหนือของกรุงนิวเดลี

จนทำให้ระบบจ่ายน้ำขัดข้อง
ประชาชนในกรุงนิวเดลีกว่า ยี่สิบ ล้านคนไม่มีน้ำใช้
เนื่องจากคลองส่งน้ำแห่งนี้เปรียบเสมือนแหล่งส่งน้ำสำคัญ
คิดเป็น สาม ใน ห้า จากระบบส่งน้ำของกรุงนิวเดลีค่ะ
สถานการณ์ล่าสุดขณะนี้หน่วยงานรัฐได้ยกเลิกประกาศเคอร์ฟิว
หรือคำสั่งห้ามออกนอกเคหสถานในยามวิการในบางเขตแล้วนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่สามารถสลายการชุมนุม
และยึดพื้นที่คืนจากผู้ประท้วงได้สำเร็จ
เนื่องจากเหตุการณ์รุนแรงในรัฐหรยานาตลอด สาม วันที่ผ่านมา
ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบหก คน บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า สองร้อย คน
ซึ่งนอกจากเหตุยึดคลองส่งน้ำแล้ว
กลุ่มผู้ประท้วงบางส่วนยังได้ก่อเหตุเผาสถานีรถไฟอย่างน้อย เจ็ด แห่ง
ส่งผลให้รถไฟกว่า หกร้อย ขบวน
ซึ่งมีรถไฟขนส่งสินค้ารวมอยู่ด้วย
ต้องหยุดให้บริการชั่วคราว
ส่งผลต่อระบบการผลิตของบริษัทรถยนต์
ทำให้ต้องสั่งปิดโรงงานอย่างน้อยสองแห่งค่ะ
ซึ่งแม้ว่าล่าสุดรัฐบาลท้องถิ่นหรยานา
จะรับเรื่องของผู้ประท้วงไว้พิจารณาแล้ว
แต่กลุ่มผู้ประท้วงยังคงยืนกรานประท้วงต่อไป

ซึ่งชนวนเหตุการณ์ประท้วงในครั้งนี้นะคะ
มาจากความไม่พอใจของกลุ่มชาตับ
ซึ่งถือว่าเป็นวรรณะสูงของอินเดีย
ที่มีความต้องการให้ภาครัฐจัดสรรโคต้าตำแหน่งงานข้าราชการ
รวมทั้งโอกาสในการศึกษาแก่พวกเขา
สัดส่วนที่เท่าเทียมกันกับกลุ่มคนวรรณะต่ำกว่าค่ะ